เขาบอกว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาเชื่อว่าโอ้โหให้โชคให้ลา
อยากให้ดูรูปภาพซะหน่อยนี่เห็นไหม
หินก้อนนี้มันดูรูปทรงคล้ายกับอะไร
ยังไม่บอกแต่ว่าเขาเชื่อว่าที่นี่
ให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านแถวนั้น อยากจะเล่าให้ฟังแต่ขอกักเอาไว้ เล่าให้ฟังหน่อย
เก็บกั๊กเอาไว้เพราะว่าอะไร คุณผู้ชมจะได้รู้ถึงเรื่องราวของที่นี่ทั้งหมดเลย อะไร
ติดตามได้ในรายการตลอดข่าววันพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับ
สิบเอ็ดนาฬิกาเดี๋ยวผมจะมาเฉลยแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่า
หินที่เห็นอยู่นี้อยู่ในถ้ำอะไรที่ไหนจังหวัดอะไรแล้วทำไมชาวบ้านก็ถึงเชื่อว่า
ให้โชคให้ลาบ กับ ชาว บ้าน เขา อืม พรุ่งนี้ ให้ โชค ให้ ลาภ ที่นี่เหรอ โอ้พรุ่งนี้ใช่ไหมสิบเอ็ดโมงเดี๋ยวติดตามตลอดข่าวกันนะคะ